กลับมาช่วงนี้ก็สี่ทุ่มพอดี นะฮะนี่คือคืนแรกนะครับ ใช่ค่ะ
ในช่วงที่เราต้องร่วมกันในการป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อโควิด สิบเก้า
เดี๋ยวไปดูใกล้ใกล้แถวนี้หน่อยนะครับถนนวิภาวดีนะฮะ
ว่าในช่วงเวลานี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับส่วนท่านผู้ชมที่อยู่ที่ไหนเป็นอย่างไร
ส่งข้อความมาบอกเราด้วยก็ได้นะครับคุณทัศนัยโค้ดทองผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดเข้ามานะครับจากบริเวณหน้าถนนวิภาวดีครับเชิญครับ
ครับคุณภาคภูมิคุณเขมสอนคุณผู้ชมครับ
เคยเห็นบรรยากาศถนนวิภาวดีรังสิตโล่งขนาดนี้ไหมครับ
ดูนาฬิกาแล้วเนี่ยน่าจะอีกหนึ่งนาทีแล้วนะฮะจะสี่ทุ่ม
นี่คือเวลาในการประกาศเคอร์ฟิวห้ามประชาชนออกนอกเคหสถานสี่ทุ่มถึงตีสี่
แต่ดูเหมือนว่ายังมีคนไม่เข้าบ้านครับ น่าจะมีคนกลับเข้าบ้านไม่ทัน
ในเวลาการประกาศเคอร์ฟิลล์ตอนนี้ผมยืนอยู่ที่ริมถนนวิภาวดีรังสิต
ขวามือเนี่ยคือเป็นสตูดิโอของไทยรัฐทีวีครับด้านหลังเป็นฝั่งอ่าขาออกนะฮะ
มุ่งหน้าไปยังลาดพร้าวเกษตรหลักสี่ฝั่งหน้าผมเนี่ยเป็นฝั่งขาเข้า
มุ่งหน้าไปยังดินแดงอนุสาวรีย์ต่อไปนะฮะแต่คุณผู้ชมจะเห็นว่าเนี่ยฮะ
ยังมีรถสัญจรอยู่ถึงแม้จะบางตาแต่ว่าดูเหมือนว่าเขายัง
ไม่อยู่ที่บ้านตามเรื่องของการประกาศเคอร์ฟิวที่ห้ามออกจากบ้านช่วง
สี่ทุ่มถึงตีสี่นะฮะให้กล้องแพนไปดูนะฮะ
นี่คือบรรยากาศล่าสุดนะฮะริมถนนวิภาวดีรังสิตคุณผู้ชมครับ
เนี่ยฮะเมื่อสักครู่เนี่ยนะก่อนที่เราจะเข้าช่วงรายงานสดเนี่ย
จะมีประชาชนรีบวิ่งเลยเมื่อสักครู่มีรถบริษัทรถโรงงาน
ส่งพนักงานครับพนักงานวิ่งขึ้นแท็กซี่
วิ่งขึ้นสะพานลอยรีบกลับบ้านก่อนถึงช่วงสี่ทุ่ม
นะฮะแล้วก็จะมีทางด้านของพ่อค้าแม่ค้าเข็นรถเข็นรีบเข้าบ้านเลย
นะก่อนที่จะถึงช่วงเวลาเคอร์ฟิลล์รวมทั้ง
เมื่อสักครู่มีคนขับรถมาถ่ายคลิปบรรยากาศ
เพราะว่าไม่เคยเห็นถนนในช่วงค่ำคืนวันศุกร์โล่งได้ขนาดนี้
รวมทั้งเมื่อสักครู่ก่อนเข้ารายงานสดเนี่ยมีรถกู้ภัย
รถพยาบาลรถตำรวจวิ่งไปหลายคันครับนะฮะ
ในการที่จะไปตั้งด่านประจำจุดต่างในการตรวจสอบประชาชนนะฮะ
เพราะว่าแน่นอนคืนนี้บังคับใช้แล้วกับการประกาศเคอร์ฟิลล์ตามพรกรฉุกเฉิน
อีกมุมหนึ่งที่เห็นภาพอยู่คือเป็นภาพมุมสูงจะเห็นทั้งฝั่งขาเข้าและขาออก
ของถนนวิภาวดีรังสิตนะฮะแน่นอนภาพที่เราเห็นไปตอนนี้
ยังคงมีประชาชนขับรถกันอยู่บนถนนนะครับยังไม่กลับเข้าบ้าน
นะฮะเนี่ยฮะยังเห็นอยู่ไม่รู้ว่ามีความจำเป็นอย่างไร
ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าประชาชนห้ามออกนอกเคหสถาน
จากกลุ่มบุคคลที่ได้รับการยกเว้นบุคลากรทางการแพทย์
คนเข้ากะกลางคืนแต่ว่าต้องมีเอกสารรับรองจากบริษัทนะฮะ
ว่าคุณเป็นใครไปทำงานช่วงไหนตำแหน่งอะไร
แล้วต้องตรงกับบัตรประจำตัวประชาชนรวมทั้งการขนส่งน้ำมันต่าง
การเงินการขนส่งหนังสือพิมพ์การขนส่งเวชภัณฑ์
หรือว่าอุปกรณ์ที่จำเป็นต่อการดำรงชีพสามารถสัญจรได้
แต่ว่าจากภาพที่เห็นตอนนี้ยังคงมีประชาชนออกมาสัญจรอยู่ด้านนอก
หสถานนั่นหมายความว่ากำลังจะละเมิดเรื่องของกฎหมายในการประกาศเคอร์
อยู่แล้วนะครับถ้าเกิดว่าไม่มีเอกสารรับรองในการเดินทางอย่างถูกต้อง
ขอย้ำเตือนคุณผู้ชมที่ยังคงคิดจะออกเดินทางไปข้างนอก
ว่าวันนี้มีการเริ่มประกาศเคอร์ฟิลล์แล้วสามเมษายนคือสี่ทุ่ม
เลยมาแล้วนะฮะเลยมาสองอาทิตย์แล้วตอนนี้ทุกคนต้องอยู่ที่บ้านแล้ว
ถ้าไม่มีความจำเป็นครับนี่ฮะเป็นบรรยากาศล่าสุดที่เรานำผู้ชมออกมาติดตามด้านนอก
ถนนวิภาวดีรังสิตนะฮะจะเห็นว่าทั้งขาเข้าขาออกนะครับ
ยังคงมีประชาชนนั้นสัญจรกันอยู่ถึงแม้จะบางตานะฮะ
ถึงแม้ว่าอาจจะโล่งไปบ้างก็ตามแล้วแต่ว่ายังคงมีการสัญจรอยู่แบบนี้
ยังไงก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าใครจะเดินทางต้องมีความจำเป็นเท่านั้นนะครับ
แล้วก็ต้องมีหนังสือรับรองจากต้นสังกัดนะครับ

ผมต้องขอเคลื่อนย้ายกล้องและตัวเองเข้าไปอยู่ในรั้วของไทยรัฐ
เพราะว่าตอนนี้กฎหมายในการประกาศเคอร์ฟิลล์เริ่มบังคับใช้แล้ว
กลับไปที่คุณภาคภูมิและคุณเขมมาสอนครับ

แต่ว่าก็จะมีบางอาชีพนะฮะที่ได้รับข้อยกเว้น

เรื่องของการขนส่งเนี่ยนะสินคงสินค้าต่าง
เจ้าหน้าที่ที่เขาต้องทำงานอันนี้เขาต้องเดินทางอยู่แล้ว

ที่ทำงานเป็นกะนะอันนี้ก็ต้องมีใบอนุญาตจากที่ทำงาน

อย่างสื่อมวลชนอย่างนี้จะออกไปทำงานข่าวรายงานข่าว

ต้องมีใบอนุญาตมีบัตรอะไรชัดเจนเพื่อแสดงกับเจ้าหน้าที่ว่ามีความจำเป็น
นะคะไม่อย่างนั้นนะคะก็จะถือว่ามีความผิดตามกฎหมายนะคะ
มีโทษทั้งจำคุกทั้งปรับเลยนะคะ
เดี๋ยวเราจะให้ไปดูภาพมุมอื่นกันบ้างนะคะ
คือเข้าใจว่าคนที่ยังขับรถอยู่บนท้องถนน
มองดีก็อาจจะยังกลับบ้านไม่ทันกำลังรีบกลับอยู่ครับ
อยากให้กลับให้ถึงนะคะให้ไวที่สุด
อันนี้คือภาพมุมสูงก็คือเส้นพญาไทย
ที่จะมุ่งหน้าเข้าอนุสวรีชัยสมรภูมิ อ๋อ
นี่นะคะอาจจะไม่ค่อยชัดมากแต่อยากให้เห็นมุมไกลแบบนี้นะคะ
อันนี้คือภาพสดตอนนี้เลย
ก็อาจจะกำลังรีบเดินทางกันอยู่
ว่าจะเป็นอย่างนั้นไม่ได้ตั้งใจฝ่าฝืน ใช่อาจจะแบบเออไม่ทันจ บางส่วนอาจจะยังไม่ทันอะใช่ไหมบางที
หรือไม่ก็อาจจะเป็นรถขนส่งขนส่งสินค้าต้องเดินทางเนี่ยนะ
อ่าวันนี้เขาก็ปล่อยแถวกันด้วยใช่ไหมฮะ ค่ะ
ไปที่วงเวียนโอเดียนค่ะเดี๋ยวไปดูภาพกันหน่อยนะคะ
คือเจ้าหน้าที่เขาก็มีการปล่อยแถวแหละทั้งทหารทั้งตำรวจ
เพื่อที่จะไปอยู่ตามจุดต่างเพื่อที่จะคัดกรองว่า
มีผีน้องประชาชนฝ่าฝืนเคอร์ฟิลล์หรือเปล่า
นี่นะคะ ลองดูภาพไปนะคะ
ก็จะต้องบอกว่ามีเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็ปล่อยแถว
มีทั้งตำรวจนครบานตำรวจสายตรวจตำรวจท่องเที่ยว
ตำรวจกองปรับรามสารวัตรทหารเจ้าหน้าที่ สำนักงานเขตต่างเนี่ย
เขาก็จะประสานงานกันเพื่อที่จะไปตามจุดต่าง
นี่นะคะเป็นการปล่อยแถวตามมาตรการเคอร์ฟิลล์
ทุ่มถึงตีสี่ห้ามออกไปไหนกันแล้วนะคะ
พบตรวันนี้ก็ไปตรวจความเรียบร้อยนะฮะ

ป้องกันอาชญากรรมในช่วงนี้ด้วยนะครับท่าน
แล้วก็จะได้กำชับเข้มงวดเรื่องของการตรวจตานะฮะ
เรื่องของการที่จะเฝ้าระวังกันในช่วงเวลานี้
กองบังคับการตำรวจชุดต่างนะฮะ
หรือว่าทหารเองก็ร่วมกันในช่วงเวลานี้เทศกิจด้วยนะฮะ ค่ะ
ปรับไม่เกินสี่หมื่นบาทหรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ
ก็จะเห็นการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่
ก็จะเห็นท้องถนนบางส่วนที่อาจจะยังมีรถอยู่บ้าง ครับ
เข้าใจว่าอาจจะกลับไม่ทันจริงแต่ก็ต้องรีบกันหน่อย
ก็รอการประเมินสถานการณ์แบบวันต่อวันนะฮะ
เพราะว่าศูนย์โควิดของรัฐบาลก็บอกว่าก็คงดูกันแบบวันต่อวัน
ถ้าสถานการณ์ดูแล้วตัวลงตัวเลขของผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้า
มันไม่ดีขึ้นไม่ลดน้อยถอยลง
ก็ให้ปฏิบัติตามมาตรการนั้นควบคู่ไปด้วยนะคะ